ตรงนี้หรือเปล่านะที่นัดส่งของไว้ให้ลูกค้า ดูแล้วน่าจะใช่แน่นอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยแดดดีนะคะน่าจะเหมาะกับการขับรถส่งของส่งอาหารตามที่ลูกค้าต้องการอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ก็คงจะดีได้แค่แค่สองถึงสามวันเท่านั้นเพราะว่าไปปลายสัปดาห์เนี่ยฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนกลับมาอีกแล้วนะคะ
ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะหนักกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยค่ะมาตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะคะว่าวันนี้ภาพรวมสภาพอากาศเป็นอย่างไร
สังเกตเลยนะคะว่าท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสนะคะมีเมฆปกคลุมบางบางนะคะ
ซึ่งก็อาจจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางพื้นที่กระจายกันไปทั้งเหนืออีสานรวมถึงภาคใต้ด้วย
แต่โดยรวมแล้วไม่ใช่ฝนหนักนะคะปัจจัยก็ยังคงเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ
จากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะแล้วก็ยังคงมีลมนะคะที่พัดมาจากทางด้านทะเลจีนใต้
เป็นลมตะวันออกนะคะส่งผลทำให้บางพื้นที่มีฝนตกลงมาได้
ส่วนใหญ่ตกกระจายทั้งเหนืออีสานตะวันออกและใต้แต่ว่าตกเพียงแค่ร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะว่าตลอดทั้งวันวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนมากน้อยเพียงใด
ภาคเหนือภาคอีสานฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่แล้วนะคะกระจายอยู่แถบภาคอีสานที่ติดกับภาคกลางนะคะ
ส่วนภาคกลางเองก็ตกแถวแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสระบุรีอุทัยธานี
ภาคตะวันออกก็ตกฉะเชิงเซานครนายกปราจีนสะแก้วชนบุรีระยอง
ซึ่งพื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่รับลมอยู่แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุด
ส่วนภาคใต้ทั้งอ่าวไทยและอันดามันมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากแถบจังหวัดทางตอนใต้นั่นเอง
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในระยะนี้อากาศร้อนนะคะ
แต่มีโอกาสเกิดฝนได้เช่นกันเพราะว่าอยู่ในจังหวัดที่ใกล้กับทะเล
ก็อาจจะได้รับลมทะเลปะทะกับความร้อนมีโอกาสเกิดฝนได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
ระวังดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ปรับตัวทั้งเรื่องของวิกฤตต่าง
รวมถึงปรับตัวรับสภาพอากาศกันด้วย
เดี๋ยวปลายสัปดาห์ได้รู้แน่ว่าฝนจะหนักขนาดไหน